ดูเรื่องของคุณยายหน่อยค่ะคุณยายสมพิษ
เราเคยเล่าให้ฟังว่าคุณยายเนี่ยขายของอยู่ที่หน้าโรงเรียนที่สุพรรณบุรี
แล้วมีคนใจร้ายเป็นผู้หญิงด้วยเอาแบงค์ห้าร้อยมาซื้อของคุณยาย

ใช่คุณยายก็ทอนตังค์ให้สี่ร้อยกว่าบาท
พอมาเปิดแบงค์ห้าร้อยนั้นดูมันคือแบงค์กาโม
ลายการ์ตูนเลย แล้วคุณดูสิคุณยายอายุเยอะแล้วนะ
ตอนเรานำเสนอข่าวนี้เราก็บอกว่าไม่รู้จะหาตัวคนร้าย
คนนั้นเจอหรือเปล่าแต่เอาเป็นว่าไปอุดหนุนคุณยายหน่อยละกัน
คนไปตึมเลย คนไปอุดหนุนยายเยอะมาก
ยายขายของแทบไม่ทันเลยค่ะแต่ว่าวันนี้ที่เรามานำเสนอข่าวนี้อีก
ไม่ได้เล่าข่าวเก่านะคะเราจะมาบอกความคืบหน้าค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตำรวจไปรวบตัวผู้หญิง
ที่เขามาหลอกคุณยายเอาแบงค์กาโม่มาซื้อของกับคุณยายได้แล้ว
จะใช้คำว่าผู้หญิงก็ไม่ถูกนะ ใช่ค่ะ เป็นเป็นทอมใช่ไหม
แล้วก็พอมาเจอหน้าคุณยายเนี่ยนะเขาก็ก้มกราบคุณยาย
ห่มร้องไห้บอกเหตุผลด้วยนะที่ต้องทำแบบนั้นน่ะ
ไม่มีตังค์เติมน้ำมันแล้วมีแบงค์กาโม่ติดตัวอยู่
ก็เลยเอามาซื้อของเพื่อจะเอาเงินทอนนั้นไปเติมน้ำมัน
แต่คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าคุณตั้งใจพกแบงค์กาโม่ไปทำไม
นั่นน่ะสิคือคนที่มีแบงค์กาโม่ติดตัวคือจะเอาให้ลูกเล่นเหรอหรือยังไง
เหตุการณ์นี้ค่ะคุณผู้ชมถ้าย้อนไปเนี่ยสิบแปดธันวาคม
เราก็นำเสนอข่าวที่บอกว่ามีผู้หญิงคนนึงเนี่ย
ขี่มอเตอร์ไซค์สวมหมวกกันน็อกมาแล้วก็มาทำทีซื้อข้าวกล่องแบบนี้เนี่ยนะคะ
แล้วพอมารู้ทีหลังเนี่ยท้ายที่สุดคุณยายบอกว่า
ฉันโดนหลอกตังค์ฉันหายไปสี่ร้อยกว่าบาทแล้วก็ได้แบงค์กาโม่นี้มา
อยากให้คุณผู้ชมได้ดูช่วงจังหวะที่หลัง
จากที่ตำรวจรวบตัวมาได้แล้วแล้วผู้หญิงที่เป็นมิจฉาชีพนั่นน่ะ
ก้มกราบคุณยายเอาเดี๋ยวดูช่วงนี้หน่อยละกันค่ะ
ป้านั่งอยู่นั้นนะคนตกรถตกเรือป้าก็รวมให้กันบอกแม่ค้าด้วยกันคนละพันสองพัน ช่วยเออ เนี่ย แล้วทีหลังอย่าอย่านะอย่าไปทำคนอื่นแล้วแล้วเคยไปทำคนอื่นเขาไหม อะแล้วแม่ค้าด้วยกันทำไมเขามาถามเรา เออ เอาไม่มีหนูทำไมไม่บอกป้าเลร้องเลยว่าเขาไปให้เอาเรื่องนึงเนี่ย ไม่รู้ ไม่มีตังค์จริง ย
ป้าไม่มีก็ยืมร้านก๋วยเตี๋ยวให้ได้ป้าก็ยืมเขาทุกวัน
เออเออนะทีหลังจะทำนะลูกนะแล้วจะไปทำคนอื่นเขานะ โอ้โห

จิตใจกว้างยังมหาสมุทรคือ
ไม่มีมาบอกป้าสิลูกเอ้ย
มาขอยังจะให้ยังง่ายกว่าที่จะมาขโมยแบบนี้
แล้วเอาจริงนะคุณยายสมพิษนี่เขาขายของเขาไม่ได้ได้กำไรเยอะเลยนะห้าบาท

ใช่แต่เนี่ยยังใจบุญแบบนี้ค่ะ
ทีนี้คนที่ก่อเหตุเนี่ยคือนางสาวเดือนเพ็ญพงศวัสดิ์อายุห้าสิบสองปี
ทีแรกคือเขามีอาชีพรับจ้างขายแกงนะคะ
แล้วพอมาเจอแบบนี้แล้วยิ่งคุณยายสมพิษเนี่ย
ไม่ได้ถือโทษโกรธเคืองอะไรเนี่ยเขาก็ยิ่งรู้สึกเสียใจไง
ว่าโอ้ยยายยังดีกับหนูขนาดนี้
ยายแล้วสัญญากับยายด้วยนะว่าหลังจากนี้จะไม่ทำเรื่องไม่ดีอีกแล้วตำรวจบอกค่ะว่าคดีใช้แบงก์กาโม่มาหลอกซื้อของเนี่ยเป็นคดีฉ้อโกงยอมความกันได้แต่พอไปตรวจสอบประวัติของสาวทอมคนนี้
นางสาวเดือนเพ็ญเนี่ย เขามีคดีมาก่อนคุณ เป็นยังไง
เคยโดนหมายจับคดีร่วมกันลักทรัพย์หรือว่ารับของโจรเมื่อปี ห้าสาม
แล้วรถค่ะเดี๋ยวขอดูภาพรถหน่อย
รถที่ใช้ในการก่อเหตุไอ้วันนั้นเนี่ยที่
ขี่มอเตอร์ไซค์มาซื้อของกับยายสมพิษเนี่ยนะ

ใช่อันนี้คือมอเตอร์ไซคันที่
มีการดัดแปลงเปลี่ยนสีรถมาแล้ว
อะก็ต้องส่งพนักงานสอบสวนดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
แต่คนดีอย่างคุณยายหรือคุณป้าท่านนี้
แน่นอนคนก็ไปอุดหนุนกันเยอะ นะได้มากกว่าที่เสียไปอีกด้วยซ้ำไป ใช่ค่ะ